ท่านผู้ชมครับที่สุราธานีเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
หญิงคนหนึ่งนะครับเธออายุสี่สิบเก้าปีแล้ว
สมมุติว่าชื่อคุณตรีนุษย์ก็แล้วกันนะ

แต่ว่าไปอยู่ที่สุราชธานีไปเช่าห้องอยู่ที่นั่น
แล้วก็เปิดร้านขายส้มตำอยู่แถวหน้าห้องเช่าด้วย
แต่ทุกวันนี้มาขี่รถลักษณะแบบนี้นะฮะจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
แต่นี่เห็นไหมฮะตัวหนังสือสีแดงเนี่ยฮะ
ติดป้ายเอาไว้ที่จักรยานยนต์พ่วงข้างของเธอ
บอกวอนโจรที่ขโมยของขโมยเงินเนี่ยคืนด้วย
ไปแจ้งความแล้วคดีไม่คืบหน้าถูกคมคู่
อยากจะรู้ว่ามีกฎหมายอยู่ไหมนี่ฮะ
ในการที่จะร้องเรียนขอความเป็นธรรมด้วย
นี่ทางเพจก็นำมาโพสต์เอาไว้นะครับ

เธอบอกว่าเธอเคยเช่าบ้านอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ใกล้สี่แยกเวียงสะที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี
แล้วก็ติดป้ายเอาไว้แบบนี้นี่ฮะอันนี้คือที่เช่าปัจจุบันนะครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยมาเช่าบ้านก่อนหน้านี้เคยเช่าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเวียงสะแล้วก็ขายส้มตำ
ใกล้ใกล้ห้องเช่าค่ะแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันมีน้ำท่วมนะ
เธอก็ต้องไปทำธุระที่อื่นด้วยทีนี้มันก็น้ำท่วมก็กลับมาไม่ได้
มงลำบากก็ปิดห้องเอาไว้ปิดล็อกเอาไว้
ไม่ได้กลับมาประมาณห้าสิบวัน แล้วตอนนั้นเนี่ยค้างค่าเช่าอยู่ประมาณ สามพัน บาท
พอย้อนกลับมาอีกทีนึงที่ห้องเอ้าทำไมกุญแจห้องเป็นกุญแจอันใหม่
ไม่ใช่กุญแจอันเดิม ไปถามเจ้าของห้องเจ้าของห้องเช่าเนี่ยปรากฏว่า
เธอบอกว่าเจ้าของห้องเช่าเนี่ยเก็บข้าวของในห้องเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเธอเนี่ย
จานชามครกกล่องใส่อาหารเอามาไว้นอกห้องหมดเลย ค่ะ
พอให้เขามาไขห้องอะไรให้ดูตอนนั้นนะ แล้วที่สำคัญก็คือเธอบอกว่า
เธอเก็บเงินสดเอาไว้ในห้องห้าหมื่นบาทมันหายไปด้วย
ไปแจ้งความที่สพเวียงสะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตุลาคมปีหก
เธอบอกว่านี่ผ่านมานี่จะสิ้นปีหกสี่แล้วคดียังไม่คืบหน้า
ก็เลยนี่ฮะติดป้ายไว้อย่างนี้เลย ที่จักรยานยนต์พ่วงข้างเวลาเธอไปขายส้มตำเนี่ยฮะ
ถือวิสาสะตัดกุญแจห้อง แล้วก็เก็บเอาหมดเลยของที่มีค่าไม่ไม่คืนสักอย่างค่ะ มีอะไรหายบ้าง อะไรบ้าง ของหายเยอะค่ะ อุปกรณ์ที่ทำกินแล้วก็เงินแล้วก็
ปุกออมสินของลูก ของทุกชิ้นที่มีราคาทั้งหมดค่ะพระเครื่อง
ก็หายค่ะ เป็นพระเครื่อง เป็นพระเครื่องเป็นของซุปเปอร์แวร์อาจารย์

เคยเปิดร้านอาหารมาก่อนนะคะช่วงเศรษฐกิจดี
โดยหลักคือเงินห้าหมื่นใช่ค่ะยืนยันว่ายืนยันมีจริงค่ะมีจริงค่ะแอบไว้ในในตู้ในตู้เสื้อผ้าค่ะ
ตำรวจว่าป้าไม่ต้องแจ้งความหรอก ป้าหาทำมาหากินไปซะ
ผมว่าเขาเอาไปก็ช่างเขาเถอะป้าทำใหม่หาเอาใหม่ดีกว่า
ป้าหาเอาใหม่จะได้เยอะกว่านั้นอีกป้าเป็นคนขยันทำมาหากิน

ตำรวจพูดกับหนูค่ะพูดกับป้านะคะ
อ้าวเนี่ยคือคุณตรีนุษย์เนี่ยเธอยืนยันว่าอย่างนี้
แล้วก็อ้างสองอย่างคือหนึ่งมีเงินห้าหมื่นบาทอยู่ในห้อง
เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้ามันหายไปมีพระเครื่องด้วย
สองก็คือไปแจ้งความตำรวจบอกโอ๊ยป้าไปทำมาหากินเถอะ

หรือเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นชาวร้อยเอ็ดมาหากินที่สุราธานีเลยไม่ทำคดีให้
ก็ต้องฟังข้อมูลทางเจ้าของห้องเช่าด้วย

นี่ฮะเพราะว่าติดป้ายอย่างนี้แล้วก็ไปทั่วเลยใช่ไหมฮะ
ทางเจ้าของห้องเช่าเอาฟังทางเจ้าของห้องเช่าก่อนนะ
คุณชนัญญานะฮะคุณชนัญญาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
คือคุณป้าตรีนุษย์เนี่ย แกขี่ซาเล้งมาที่ห้องเช่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเลิกกับสามีมาไม่มีเงินติดตัว
ตอนนั้นแม่ของเธอก็เลยเอาสงสารให้อยู่ก่อน
ส่วนค่าช่งค่าเช่าให้ผ่อนจ่ายวันละสองร้อย สามร้อยครั้งละสองร้อย
แล้วอยู่ดีเนี่ยหายไปหลายเดือน
ทีนี้ที่ว่าเข้าไปในห้องเขาเนี่ยคือมันมีเหตุ
เพราะว่าคนห้องข้างบอกว่าโอ้โหกลิ่นเหม็นเน่ามากเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปไขห้องดู
ปลาร้ากระปุกใหญ่ที่เธอเก็บไว้ในห้องมันระเบิด
มันเลอะหมดเลยก็ต้องขนของออกมาทำความสะอาด

ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้เอาเงินไป
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ
เจ้าของห้องเช่ายืนยันว่ามันมีเหตุถึงต้องไปเปิดห้อง

พันธบทเอกวัญชัยปาละวัน

การให้ไปสอบพยานเพิ่มเติมค่ะพยานก็คือคนที่อยู่ในระแวก
ห้องเช่าที่เห็นวันที่มีการลื้อข้าวลื้อของกันนั่นแหละ
ส่วนเจ้าของบ้านเช่าถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน
ตำรวจบอกเรื่องเงินห้าหมื่นบาทภูมิกับการสพเวียงสะบอกว่า
คือมันไม่มีหลักฐานว่ามีไม่มีอะไรยังไงไงใครเอาไปหรือเปล่าอะไรยังไง
เอาเป็นว่าสองคนนี้สองฝ่ายนี้ตำรวจบอกเขารู้กันดีแก่ใจ
ว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาล
และขอยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เลือกปฏิบัติด้วยไม่ได้หมายความว่า
เอาคนที่มาฟ้องคดีคนที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
เขาเป็นคนมาจากภาคอื่นถิ่นอื่นมาอยู่ทางภาคใต้สุราชธานี
แล้วไม่ทำคดีให้ขอยืนยันว่าไม่จริงอืม
ส่งฟ้องไปยังอายการเรียบร้อยอายการรับฟ้องแล้ว
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการให้ไปสอบสวนพยานเพิ่มเติม

ข้อมูลครบถ้วนทุกฝ่ายค่ะคุณผู้ชมลองพิจารณาเอาเองดูก็แล้วกัน